สวัสดีครับคุณวิลลี่แมคอินทอชครับ

อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ

รายการนี้นะครับเป็นรายการที่จะทำให้สาวโสดของเรา ได้มาเจอกับหนุ่มโสดที่ใช่ครับ
ในแบบที่รายการอื่นไม่เคยทำมาก่อน
เพราะรายการนี้เนี่ยนะครับเป็นรายการหาคู่รายการแรกที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตามาเป็นตัวกำหนด
เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าถ้าคุณจะเชื่อเสียงหัวใจของคุณ
หรือคุณจะเชื่อเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต
อันนี้ต้องแล้วแต่คุณเลยนะครับ ผมวิลลี่แมคอินทอชจะดำเนินรายการคู่กับอาจารย์ติ๊กกลิ่นสี
ผู้ที่จะมาทำนายดวงชะตาของหนุ่มโสดและสาวโสดทุกคนบนเวทีแห่งนี้

แต่สาวโสดของเราก็ต้องมีเพื่อน

ก็เลยเอาเทพแห่งชายมาหนึ่งคน

หล่อเร้าใจเขาอร่อยมาก อ่า
ส่วนสาวคนนี้ก็ มาคู่กันเหมือนกันนะครับ ต้องช่วยได้อย่างแน่นอน อร่อย เหมือนกันทั้งคู่เลยขอต้อนรับเสนา ทำไมฮะ ครับและที่สำคัญอร่อยเหมือนกัน นะ
มาแล้วคู่หูสองคนนี้จะช่วยเพื่อนสาว
ในการสแกนผู้ชายที่ผมเตรียมมาให้

สแกนผู้ชายให้เพื่อนเคยไหม

ไม่แต่หนูไม่ได้ชอบตีแบบชัดแบบนี้
หอยมันเหมือนตัวตุ่น
ถึงเวลาแล้วครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
มาพบกับสาวโสดของเราในวันนี้ได้เลย
แนะนำตัวสักนิดนึงครับสาวโสด
สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะกนกอรวสุสุนทรนะคะ
อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ มีอาชีพเป็นเจ้าของร้านหอยทอดค่ะ
เป็นเจ้าของร้านหอยทอด

มีอะไรเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็ปรึกษาเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่คบกันมาไม่มีมั่งเลยหรือไงครับ ก็

คือมันจะมีทัศนคติที่แบบไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ อ๋อ

ต้องแบบรวดเร็ว เพราะว่าเขาทำการค้าอะไรอย่างงี้

ค่ะ ค่ะ พี่ไม่ต้องการอะไรอะนะฮะ แต่งงานกับพี่เถอะครับ

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงพี่จะตอบยังไงไงพี่ต้องดูความ

พูดอย่างนี้ถุยน้ำลายใส่หน้าพี่ดีกว่า

สองคนนี้ก็จะช่วยคุณสแกนผู้ชายที่ผมเตรียมมาให้

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
หนุ่มโสดคนแรกของเราเป็นเจ้าของธุรกิจ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคุณพศได้เลย

กิจส่วนตัวเปิดร้านถ่ายเอกสารครับ
ปกติก็เป็นคนที่ชอบดูตลกครับ

แต่ว่าการกระทำของพจน์อะสม่ำเสมอนะครับ

ทำอาชีพเปิดร้านไทยกษานครับผม
รับพิมพ์จากไฟล์ทำอะไรทุกอย่างเลย
ใช่ครับถ่าย เอกสารเข้าเล่มปริ้นงาน อะ

แล้วแบบว่าเขาก็เลือกที่จะเฟสตัวไป

ครั้งแรกที่คุณเห็นคุณเค้กเป็นไงบ้าง
สวยครับ น่ารักที่สุดเลยครับ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสคุยกับคุณเค้กคุณจะบอกว่าอะไรครับ
ผมจะบอกคุณเค้กว่าร้านเทอกสารอะผมเบื่อแล้ว

คุณมีวิธีการยังไงจะแนะนำให้คนมาเข้าร้านเขา

ไม่แกล้งครับ

ลองเรียกลูกค้าเรียกลูกค้าโชว์ให้เขาดูเลย

เฮ้ย แค่นั้นไม่มีเต้นเหรอ

ต้องเต้นให้เขาเห็นเนี่ยว่าเรามีความสามารถ

หอยทอดครับหอยทอดครับหอยทอดครับ
ผมขายหอยทอดครับ ฮู้ฮู้ฮู้

พอพอพอพอ

เดี๋ยวถ้าไม่ได้เป็นคู่เดี๋ยวจ้างไปเต้นหน้าร้านได้ไหมคะ

เอาละครับนี่คือหนุ่มโสดคนที่หนึ่งของเรานะครับคุณพศ

หนุ่มโสดคนต่อไปเป็นคนที่น่าสงสาร

ก็โดนนอกใจทุกที โดน
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือในส่วนของเกษตรกรครับ นิสัยแปลกๆของผมก็คือ
ชอบทำอะไรซ้ำๆครับกินอะไรซ้ำๆอย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินได้ทั้งเดือนเลย
แต่ไม่ใช่ทุกมื้อนะครับ เวลาคบใครอะครับ ผมโดนนอกใจมาตลอด
แต่ตอนนี้ผมอยากเจอคนที่จริงใจเข้ามาบ้าง
คุณโสดมากี่ปีแล้วเนี่ย เอ่อน่าจะเข้าปีที่ห้าแล้วครับ ห้า
ปีแล้วเหรอโสดมาห้าปีเหรอ?
ทุกครั้งในความรักที่ผ่านมาก็คือผมโดนนอกใจตลอด
คุณเข็ดหลาบจนไม่มีแฟนมาห้าปีเลยถูกไหม ถูกครับ
แล้วก็มาวันนี้เนี่ยครั้งแรกที่คุณเห็นคุณเค้ก เป็นยังไงบ้างอะ เค้กอะ
สวยครับ น่ารักครับ อ่า
มอง เขาสิ มองเขาดิ ตรงสเปคครับ เออ เชื่อไหม
เขินอายมาก เขิน อายไม่กล้ามองหน้าเค้กเลย นะ ใช่เขาไม่กล้า มองเลย อะเออผม ขออย่างนี้ได้ไหม ฮะ เขาอาจจะดูไกลๆคุณเดิน อะไร ฮะ
มาตรงนี้แล้วจ้องหน้าให้ผมดูหน่อย ครับ เชิญครับเชิญครับ
คานไปแล้วจับผิดจับมือไอ้หอย

ถ้าคุณมีโอกาสพูดกับคุณเค้ก

ความหล่อผมอาจจะไม่เด็ดนะฮะ

ร้องได้เต้นได้แรปได้

มีเพลงยอดวิวหลักล้าน

ถ้าพร้อมแล้วพบกับบอสได้เลย
สวัสดีครับบอสครับผม

จะชอบแต่งแรปเป็นงานอดิเรกเลยทุกวัน
เป็นคนที่เข้าใจผู้หญิงพอสมควรเลยครับ

ผมไปด้วยเป็นเพื่อนได้ตลอดเวลาเลย ขอสักท่อนได้ไหมคะ เอาสักราย

Hey lady อยากให้ลองหันมา look at me ยืนคนเดียวนานๆมันเหงาตรงนี้ อยากให้หันมามองลองเปิดใจให้
ลองถ้าหัวใจคุณไม่ move on คนนี้ผมมาจอง ไม่ให้ใครแน่นอน I don't know what to do จากนี้จะลอง

พ่อขอแม่ขอเธอจะสู่ขอคนทั้งโลกเพื่อให้ได้เธอมาค
กพร่อง โอ้โห อะคุณอยากจะพูดอะไรกับคุณเค้กครับเชิญ

แต่ว่าตอนนี้มีคุณเคคนเดียว

ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณหลุยได้เลย

เชิญ
เฮ้ย

เราก็จะหาจุดตรงกลางที่ผมและเขาสามารถไปด้วยกันได้ครับ
บางที่มันก็ไม่จำเป็นต้องมี plan ครับ แค่ไปด้วยกันก็
เคครับ สวัสดีครับ หลุยครับ

วิศวกรอากาศยานต้องทำอะไรบ้าง

เดินอากาศครับก็คือมีความพร้อมในการบินให้ปลอดภัยครับ

ท่านเรียบร้อยแล้ว ครับ นะครับ หวังว่าคงจะตรงสเปคนะครับแต่ในรอบนี้นะครับ
เราจะมารู้กันว่า หนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนในดวงชะตาของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร
เช็คดวง รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการเช็คดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้ง สี่ คน เพื่อให้สาวโสดได้ตัดสินใจ และตัดหนุ่มโสดหนึ่งคนให้อก
หักกลับบ้านไปก่อน คุณ เค้กอยากรู้ของใครก่อนจิ้มเลย นะครับ
ครับ เอาเป็นพี่คนแรกก็ได้ค่ะ อะ มานี่คุณพศ

สามารถจะดูแล take care ให้คนอบอุ่นมีความสุขได้

วันที่แปดเขาชอบบันเทิงเริงลม
เขาชอบเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน
ตัวเขาเองแต่สัญญาณเขาเป็นคนเจ้าระเบียบ
ถ้ามีอาการที่แบบเขาต้องการอย่างนี้

โอ้ราศีตุลเขาเป็นคนมีเหตุ
มีผลใช้ความถูกต้องนะในการตัดสินใจ
อ่าดู มือสักนิดดีกว่าผมว่าแบมือ
สองมือเลย สังเกตดูเส้นใจครับ
นี่ต่อไปมีเงินทอง
ตัวเขาเองเนี่ยเขาโชคดีเรื่องผู้หญิงให้โชค

พอเส้นเสาเส้นนี้วิ่งขึ้นอยู่เส้นใจตำแหน่งนี้

เขาจะรักผู้หญิงจากจิตใต้สำนึก
แต่เขาเนี่ยต้องไปใส่แหวน

การรั่วไหลของทรัพย์สินเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งนี้

เคยอยากจะไปมีร้านหอยทอดที่ซานฟรานซิสโกไหมฮะ
เอ เออใครจะไปรู้
เพราะเส้นเดินทางเขาลึกมากในตำแหน่งทั้งมือทั้งหมดเนี่ย
เก็บข้อมูลไว้นะน้องเค้กเก็บข้อมูลไว้นะ

เฟิร์สเกิดวันอะไรครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์เป็นคนฉลาดเป็นคนปราดเปรื่องเรื่องวิธีคิด
เป็นคนที่ทำมาหากินเรียกว่าอยู่กับเขาไม่มีอดตาย

ดีมากเขาเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมาก

ตัวเจ้าจะเป็นคนคิดการใหญ่ตัวเจ้าจะเป็นนักขัดแย้ง

ไอ้นี่ hyper นะ อยู่นิ่งไม่ได้

โอ้โห เส้นลายมือขาด
แต่เส้นลายมือขาดมีเส้นสมองมาเชื่อมอยู่นี่
เขาเรื่องเจรจาการพูดนี่ดีมาก

คุณจะพูดเจรจาให้คนเข้าร้านเนี่ย

อย่า โมโห สิ รีบ ตอบ

อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์

วันที่เท่าไหร่ครับ สิบสี่กุมภาราศี เมถุน เฮ้ยสิบสี่ กุมภาราศีมังสิบสี่กุมภาพันธ์ นี่ เกิด เกิดวัน วาเลนไทน์เหรอ

ดูจากนิ้วนางเนี่ยตำแหน่งนิ้วนาง

ในมือเขาเนี่ยเส้นใจเขาดีมาก

คนนี้เขาไปลงเล็บเรื่องแรปเรื่องเล็บอะไรกันเนี่ย

เจ้าชู้ไหมเดี๋ยวผมต้องถามให้น้องเขาทุกคน

ความเป็นพระรหัสคือความเป็นครูบาอาจารย์
ความเป็นพระความถูกต้องศาลสถิตยุติธรรม

มีของหมายความว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มมีสิ่
บางสิ่งที่แบบเขาจะยิ่งใหญ่ได้

ราศีธนูก็เป็นคนที่แบบเหมือนกับอยู่นิ่งไม่ได้

ส่งไปก่อน
ไม่ใช่พี่ต้องบอกว่าเดี๋ยว
ตัวเขาเนี่ยคิดลบเรื่องความรัก

พอในมือขวาเส้นใจเขาอยู่เนินพฤหัส
ซึ่งจริงๆแล้วก็มีสัญญาณกับการเลือกคบคน

เฟิร์สเนี่ยเขาเจ้าชู้เพราะว่าสองสาม
เขาเรียกคู่ชู้มีเสน่ห์ อืม

เพราะฉะนั้นเลขห้าบอกสัญญาณว่ามีเสน่ห์ ครับ

ว่าดวงชะตาของหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนเป็นไง

ก็มีหนุ่มโสดหนึ่งคนกลับบ้านก่อนเลย

เค้กครับเชิญทางนี้ครับ เชิญ

อ่าไปก่อนเลย

คุณเค้กไปตัดเฟิร์สก่อนเลย

ไม่อยากมาคิดว่าแบบเฮ้ยเขาจะไปเที่ยวกับใครหรือเปล่า

ไม่อยากกังวลตรงนี้ ไม่อยากระแวง ไม่อยากระแว
ซึ่งตัวเขาเองเขาบอกอยู่ตลอดว่า

หน้าตาหรือบุคลิกภาพอาจจะทำให้ดูเป็นคนมีเสน่ห์

ไม่เป็นไรฮะอนาคตก็ยังได้อยู่

ครับขอบคุณมากนะครับคุณเฟิร์สครับ

เราเหลือหนุ่มโสดอยู่สามคนด้วยกัน
ช่วงหน้านะครับจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
ได้รู้ว่าผู้ชายคนไหนมันเหมาะกับเขาจริงๆ
ตอนนี้หนุ่มโสดเหลือเข้ามาในรอบนี้สามคนด้วยกันนะครับผม

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
ช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้งสามคน
โดยสาวโสดและเพื่อนซีดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด
และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
อยากจะเริ่มคำถามกับหนุ่มโสดคนไหนครับคุณเค้ก

อยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งพี่หลุยมีโอกาสได้เจอกับคนที่แบบเกลียดม

พี่หลุยจะล้างแค้นเขาด้วยวิธีไหนคะ?

ไม่ค่อยโกรธใครครับ อ่าก็เลยไม่มีวิธีที่จะโต้ตอบเขาในทางที่ไม่ดี อ่า
คือถ้าเราไม่ชอบเขาเราก็จะอยู่ห่างๆเขาดีกว่า อ่าอยู่ห่างๆ ไม่เข้าไปโต้ตอบ
เขา นะครับ ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผมไม่ใช้คำถาม

สมมติว่าเอ่อไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันแล้วเอ่อน้องเค้กเนี่ย นั่งอยู่กับเพื่อน ค่ะ

นี่คือสถานการณ์คุณทำยังไงก็ได้
เชิญเฮ้ยเฮ้ย

เดี๋ยวฮะเออ เออ นี่นี่
ได้กับเพื่อนแล้ว นี่เอาไหน นี่ ให้
ว้าย
อันนี้ถือว่าเขาอาจจะเกรงกลัว

ลองดูหน่อยดิ นี่เฮ้ยพ่อผมวางเขี้ยวไปแล้ว
ดูนะฮะ ที่เขาเที่ยว Dance Fever ทุกค่ำคืนเป็นอย่างไร

นี่ เขาดูช่ำชองจังวะ

อะไร

แล้วแต่แล้วแต่มีจะบุกแบบไหนอันนี้เขาไม่ค่อยกล้าเข้าไป

เขาน่ารักนะผมว่าเขา มีเสน่ห์ใช่ไหม

ล่ะต่อไปครับอยากจะยิงคำถามคนไหนครับ

คุณบอสอะอยากจะถามอะไรเขา
อยากรู้ว่าถ้าสมมุติวันนั้นเป็นวันเกิดของเค้ก
เรานัดกันไว้แล้ว แล้วบังเอิญแบบ
สมมติว่าคุณแม่แบบเข้าโรงพยาบาลกระทันหันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เตรียมนัดกินข้าวกับเขาจองอาหารไว้แล้วในวันเกิดคุณ
แต่แม่เขาป่วยกระทันหัน เขาจะต้องเลือกยังไง
ก็ในเมื่อวันนั้นเป็นวันที่เราแบบเตรียมการไว้แล้วเนาะ
แล้วก็ผมก็จะต้องทำคืนกลับสองเท่าครับ
เช่นแบบว่าเรามีนัดกินข้าวใช่ไหมครับ
แต่ผมอาจจะต้องขอโทษแล้วก็จะต้องนัดกินข้าวใหม่

ทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมมากๆ
อ่าเพราะความจำเป็นเราไปหาแม่ใช่ไหม
ครับครับเพราะ มันคือความรับผิดชอบที่เราต้องดูแลครับอ่านี่
มีความรับผิดชอบอ่าต่อเลย
ผมขอไม่เป็นคำถามได้ไหมฮะ ได้

ในฐานะที่คุณบอสนะฮะเป็นนักร้อง
ถ้าสมมติว่าคุณไปร้องเพลงที่ผับ
และวันนั้นหลังจากคุณร้องเพลงเสร็จ
คุณจะขอเซอร์ไพรส์เขาแต่งงานยังไงฮะ

สมมติคุณต้องร้องเพลงเพลงเร็วก่อน

วันนี้ผมก็เตรียมบางอย่างจะมาเซอร์ไพรส์สำหรับคนพิเศษของผมนะครับ

ส้นมาจากไหนคุณหิวมากอะเข้าไปเข้าไป

มาคนสุดท้ายแล้วนะครับ
นั่นก็คือคุณพศนั่นเอง
ถ้าคุณกำลังจีบออกเดทกันอยู่ ยังไม่ได้เป็นแฟนนะ
แต่ว่ามีแฟนเก่าของตัวคุณเค้กเนี่ย
ยังมีติดต่ออยู่อะไรอย่างเงี้ย
คุณจะแก้ปัญหานี้ยังไง
ก็จะเลือกที่จะคุยกับฝ่ายชายเองเลย
ว่าเอ้ยคุณผมว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันไม่ถูกต้องนะ
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันจบไปแล้ว
เหตุการณ์ของคุณกับคุณเค้กอะมันจบแล้ว
มันถึงคราวที่ผมจะต้องเริ่มใหม่กับคุณเค้กแล้ว
อ่า เคลียร์ผู้ชายเลย ผมว่าใช่เคลียร์เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมไม่มีคำถาม ครับ
แต่ผมมีสถานการณ์

ดังเพราะสถานการณ์คือ
คุณพศจะพาเค้กไปที่สวิตเซอร์แลนด์
นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วเครื่องบินกำลังจะตก

อีก ยี่สิบ วินาทีเครื่องจะตกแล้วครับ

ไอ้หลุยกำลังซ่อมเครื่องอยู่ข้างล่าง

แล้วแล้วคุณติ๊กเป็นผู้โดยสารอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ

ทำไมหน้ากู เป็นแอ
เป็นแอร์เป็นแอร์แล้วกัน ประกาศ
สายการบินมรสุมแอร์ไลน์ของเรา

มรสุมแอร์ไลน์ มรสุมแอร์ไลน์ มรสุมแอร์ไลน์
เครื่องจะส่ายแต่เราจะตายไปพร้อมๆกัน

เริ่มต้นใหม่ได้ ก็ขอให้คุณเค้กเริ่มต้นใหม่กับคนที่ดี ผมก็จะเป็นความทรงจำที่ดีของคุณเค้กตลอดไปขอบคุณครับ เป็นไง เป็นไง เป็นไง ไอ้นี่มาเป็นพระเอกเลย มาถึงไม่สนใจว่าเครื่องจะตกไม่ตกบอกรักไว้ก่อนเลย เป็นไง เป็นไง เออ

เพราะว่าคุณถามคำถามมันไปสร้างสถานการณ์แล้ว
คุณอาจจะยังไม่รู้จริง ๆ ว่าผู้ชาย สาม คนนี้เป็นยังไง
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมายิงคำถามแรงๆ

จากอาจารย์ยิ่งศักดิ์
สวัสดีครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ เชิญครับ อาจารย์ อ่า ฮะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้ดีใจที่ได้ เจอ

คนใด คนหนึ่ง เออ นะฮะ มองหน้าหนุ่มๆก่อนอาจารย์ครับครับ อ๋อเหรอครับ

สมมุติว่าทั้งสามคนเนี่ยไปเที่ยวนอกบ้าน ครับ
แล้วก็ hang out กลับมาเมาไม่รู้เรื่อง อืม
ตื่นมาตอนเช้ามีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนนอนอยู่ข้างๆ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทของน้องเค้ก
โอ้โห เอาแล้ว
คุณจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ หรือจะสารภาพบอกน้องเค้ก
จะไปสารภาพบาปกับคุณเค้กแล้วบอกความจริง
หรือคุณจะเก็บเงียบเรื่องนี้อย่างนั้นใช่ไหม

เริ่มที่ใครครับเค้ก พดพดครับ พี่พศค่ะ
ถ้าเป็นผมผมจะเลือกที่จะสารภาพมากกว่า

แล้วก็เขาจะให้อภัยไม่ให้อภัยอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า เราก็ อ่า
เราเมาเรามึนเราไม่มีสติ
แล้วถ้าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจริงผมเลือกที่จะสารภาพครับ

เพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจด้วย
แล้วก็ยังไงที่สุดก็คือการโกหกก็คือไม่ดีครับ

โอเค แล้วถ้าเคยเคยบอกไว้แล้วว่าถ้ามีผู้หญิงคนอื่นคือเลิกแน่นอน

แต่ว่าแบบต้องแบบผ่านไปสักแบบสักสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ย
แล้วก็ให้คุณเค้กแบบมีทำมีช่วงเวลาดีๆก่อนแล้วเราถึงจะกล้าไปบอกเขาอะครับ

ถ้ารู้ว่าเลิกก็ไม่บอก อ่า
เฮ้ยโพสแล้วถ้ารู้ว่าต้องเลิกบอกไหม

ก็อาจจะแบบหา moment ที่มันพิเศษหน่อย แล้วก็บอกเขา
เนี่ยผู้ชายมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันชั่วจังนะ
เดี๋ยวเนี่ยมันไม่ถูกก่อนฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เหมือนเหตุการณ์เธอเคยเจอเลยอันนี้เมา
อะเหลือที่คุณหลุยแล้วครับคุณหลุยครับ

ผมก็
ทำอะไรผิดแต่ตื่นขึ้นมามีผู้หญิงอยู่ข้าง

หมายความว่าถ้าคุณจำไม่ได้ว่าคุณทำอะไรเขาถือว่าคุณไม่ผิดอย่างนั้นป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ คือผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วครับ
แล้วผมก็คิดว่าการบอกไปก็ผมก็ไม่ผิดเหมือนกันครับ
เอาละครับเอาเป็นว่าคุณได้เห็นแล้วนะครับว่าเจอคำถามยากๆจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเนี่ยอาการออกทุกคน อะอ่า
เค้กต้องเลือกแล้วล่ะให้ปรึกษากับเพื่อนๆทั้งสองดูซิว่าจะเป็นยังไง
และเดี๋ยวคุณจะต้องตัดสินใจนะครับว่าผู้ชายหนึ่งคนจะต้องอกหักกลับบ้านไปก่อนเลย
เป็นคนไหนลองดูกันแล้วกันนะครับ ว้าวครับ
อันนี้เรามาพูดถึงคำถามอาจารย์ต้องบอกเลยนะครับว่าเห็นอาการหมดเลยนะทั้งสามคน
เห็นลนลานเลยแหละเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ยากมาก
คำถามแรงผ่านไปแล้วขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากครับ
ขอบคุณ มากครับ อาจารย์ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ปรึกษากับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ ไหมครับเขาให้คำแนะนำที่ดีใช่ไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ

มาฟังคำแนะนำจากเพื่อนดีกว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนเนี่ยเลือกใคร

เค้กตัดใครก็ได้เลย ห้ามตัดคุณหลุย
อ่าเขาเลือกหลุยไว้ก่อน แล้ว เลือกหลุยไว้ ก่อนแล้วนะ
มาที่หอยเสนาหอยครับ เพื่อนเค้กเอายังไงดี
ตัดใครก็ได้ ยกเว้นพี่ เพื่อ
จริงผมชอบคุณบอสนะคุณบอสเป็นคนน่ารัก

ผมว่านะ ผมชอบตรงนั้น แต่ให้เลือกอยู่อะนะ

เลือกคุณพศตัดใครก็ได้ห้ามตัดพศ
เอาละทั้งหมดเพื่อนจะแนะนำอย่างไรก็แล้วแต่การตัดสินใจที่เป็นหลักเนี่ย
มันก็อยู่ที่คุณเค้กคนเดียว

ตัดไปแล้ว พดพด
ตอนนี้คุณพศเป็นหนุ่มโสดที่จะต้องอกหักกลับบ้านไปก่อน

เออแต่ว่าคุณพจน์ไปทำไมทำไมถึงตัด

เอ่อดูแล้วเขาดูไม่ค่อยใส่ใจผู้หญิงมากดูแบบคนทื่อๆ
แบบว่าสมมุติถ้าเราบอกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มา
ก็แบบก็ไม่วางอะไรอย่างเงี้ย อ่า

ตรงไปตรงมาอยู่แบบเพื่อนกันซะมากกว่า ใช่

น้องเค้กไม่ชอบลักษณะอย่างนี้

เอาละนะผ่านมาถึงตรงนี้แล้ว

เพราะฉะนั้นอาจารย์ติ๊กจะเริ่มดูดวงให้แล้วนะ
ดูซิว่าโหราศาสตร์จะว่ายังไงกันบ้างเชิญอาจารย์ติ๊กครับ

มีคนมีอ่อนหวานอ่อนไหวเซนซิทีฟจินตนาการ

ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ เจ้าชู้มี เสน่ห์ เขาฉลาดเรื่องการขัดแ ไม่ เจ้าชู้ นะคะ
แย้งเขาเหน็บแนมว่าแดกว่าดันนี่เขามีพรสวรรค์
มากเรื่องพวกนี้ โอ้ คำชมคำชมมันจะมีความไหวพริบไงอันนี้คำชมใช่ไหมคะ เรื่อง

ดูลายมือซะ หน่อย ดูมือจริงๆเขาเขาได้คู่ดีนะ

นักวางแผน แล้วก็เนินเนินเนินจันทร์เนี่ยเขาดีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์
หมายถึงว่าคนเข้าเข้ากับประชาชนได้ได้ดีได้ดีทีเดียว
แล้วก็เขาเป็นคนมีวาสนา
เป็นคนมีวาสนา อยู่แล้วด้วย เอาแล้วนะ มีวาสนา มีคนมีวาสนา
ครับ อาจารย์ติ๊กครับ หนุ่มโสดคนไหนครับที่ดวงสมพงษ์ ครับ
กับคุณเค้กมากที่สุดระหว่างคุณบอสกับคุณหลุยครับ
บอสเกิดอังคาร คุณเค้กเกิดวันจันทร์เนี่ย สองอยู่คู่สาม ค่ะ
ถ้าอยู่คู่กันก็แบบว่าจีบแบบคู่ชู้ สัญญาเป็นอย่างนั้น อะ
แต่ว่าคุณหลุยเนี่ยเกิดพระรหัสกับวันจันทร์เขาเรียกว่าคู่ศัตรู
เขาเป็นคู่ศัตรูทะเลาะกันแต่ไม่มีอะไร
แต่ถามว่าถ้าสองคน ใครที่ดวงสมพงษ์มากที่สุด
คือคุณบอสครับ
คุณบอสครับเอาแล้วเคาะมาแล้ว
อันนี้จากวันที่เกิดวันที่ที่เกิดทุกอย่าง
อันที่สมพงษ์ที่สุดคือบอดบอด
เอาเหลือที่คุณแล้วล่ะ ครับ
คุณคือคนเดียวที่จะต้องตัดสิน

ถ้ามันเกิดจากความรักอะ

ผมเชื่อดวงครั้งครั้งนี้นะ
จะเปลี่ยนจากความคิดว่าใช้ใจเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่
พอเราผ่านมาไม่ดีอะเนาะ เฮ้ยสิ อย่าเข้าเรื่องเราดิ
ผมก็เลยคิดว่าผมจะใช้ดวงที่สมพงษ์กัน

คุณสองคนมีอะไรอยากจะพูดกับคุณเค้กบ้าง

แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีดีๆเข้ามาในชีวิตต่อจากนี้ครับ
ก็รอคุณเค้กให้โอกาสครับ โอ้โห

ก็ก่อนที่จะมาออกรายการนี้
ผมก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะเจอใครใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนที่ได้เจอคุณเค้กก็ชอบที่เป็นผู้ใหญ่มากๆเลยครับ

นี่ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
ทุกอย่างอยู่ที่คุณเค้กคนเดียว
คุณเค้กจะเลือกฟังเสียงหัวใจหรือจะเชื่อดวงชะตา
เตรียมตอนปรารถิ่ม

ปล่อยไปแล้วเป็นไง วันนี้ครับสาวโสดของเราเลือกดวง
สมพงษ์ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไม่เลือกเลยนะ

ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะฮะที่มาช่วยแนะนำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับครับ
เสนาหอยและจีน่านะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหนุ่มโสดทุกคนที่มานะครับขอบคุณนะครับคุณหลุยครับ

ขอแสดงความยินดีนะครับคุณบอสคุณเค้กนะครับ ครับ
ถ้าคุณอยากจะมาลองออกรายการของเรา
ตามหาคนที่ใช่แบบดวงสมพงษ์แล้วก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับ ครับ
แล้วก็มาลองเลือกคู่ในรายการของเรา
ความสนุกแบบนี้เรามีนัดกันนะครับทุกวันเสาร์นะครับห้าโมงนะครับ

พี่หลุยกับพี่พศใช่ไหมครับใช่เพราะเขาดูเป็นผู้ใหญ่

อ่า นะฮะ หนุ่มโสด ดีค่ะ ดี

ร่อยแน่ๆ สาย